พาไปที่จังหวัดระยองนะครับ

เขาบอกว่างานนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วด้วยมีอะไรให้ลองทานบ้างนั้นไปติดตามครับ

ครับผมเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะครับ
เป็นหอยทอดกระทะใหญ่ยักษ์สุดแบบนี้เลยครับ
โอ้โหได้รับเกียรติจากท่านนี้ครับ
เมื่อสักครู่นี้กำลังราดไข่ลงไป

กระทะเหล็กชื่อดังของเมืองไทยนี่แหละ

หอยทอดกระทะยักษ์ชามนี้

ต้องบอกกระทะใบนี้อร่อยแน่นอนนะครับ

ใหญ่โตเริ่มเทิมเส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตรครึ่ง

หอยแมลงผู้ครับสี่สิบกิโลกรัม
ไข่ไก่หกร้อยฟอง

โอ้โหยิ่งใหญ่จริง โอ้ใหญ่จริงนะครับ

ฟรีครับให้แก่ผู้ที่มาร่วมงาน
และนักท่องเที่ยวได้รับประทานกันอย่างจุใจเลยทีเดียว

อาหารอร่อยระยองฮิจัดครั้งที่๕
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วนะครับ

ก็เปิดงานไปเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้แหละ
มีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธ
ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดงาน
โดยมีผู้ประกอบการร้านอาหารและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
นำอาหารขึ้นชื่อที่โดดเด่น
โด่งดังระดับห้าดาว

มาออกบูธจำหน่ายแก่คุณผู้ชมแล้วก็ประชาชน
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองนะครับ
งานเทศกาลอาหารอร่อยระยอง จัดขึ้นเพื่อพัฒ ฮิ
นาศักยภาพของผู้ประกอบการร้านอาหารรวมทั้ง

และขยายโอกาสทางการตลาดของผู้ประกอบอาหารด้วย
ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย
อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัด

จะมีไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมนี้

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ยังไปเที่ยวกันได้นะ

ก็ไปเที่ยวกันจะได้ไปเที่ยวอะไร
กินผลไม้กินหอยทอด
กินอาหารมากมายหลากหลาย

พาน้องไป งานนี้บอกเลยถ้าผมไปเนี่ย
กลับมาอาจจะได้เห็นรูปร่างของผมที่เปลี่ยนไป

บางทีก็กลัวอ้วนเอาไม่เป็นไรกินก่อนแล้วค่อยไปลดทีหลัง